คุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือหลายคนเรียกกันว่าบัตรคนจนเนี่ยนะคะมีประเด็นข่าวทุกวันจริงๆ
เขาก็จะมีเงื่อนไขอยู่แล้วในการลงทะเบียนว่าเป็นคนจนจริงหรือเปล่าที่จะได้บัตรคนจนเนี่ยนะ
แต่มันก็มีกระแสดราม่าบางอย่างว่าเออมีบัตรคนจนแต่รวยใส่ทองเต็มเลยหรือเป็นคนจนจริงๆแต่ไม่เห็นได้บัตรคนจนเลย
แล้วก็มีกรณีล่าสุดก็คือปลายปีรัฐบาลให้เงินห้าร้อยบาท คนที่มีบัตรคนจนเนี่ยไปกดเงินได้ก็ไล่เรียงวันกันไปตามหมายเลขบัตรประชาชนน่ะครับ
บางคนกดได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรแบบนี้ปัญหามันเยอะทีนี้มาดูเรื่องของคนที่เขาจนจริงๆอะค่ะแล้วเขาไม่มีบัตรคนจนนะคะ
เรานำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็มีคนช่วยเหลือกันเยอะเลยคุณยายขาวประจวบสุขอายุหกสิบเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์อยู่ลำพังในบ้านบ้านทรุดโทรมค่ะคุณยายจนพิการขาเดินกระเพลกกระเพลกนะคะ
เพราะว่าคุณยายเขาประสบอุบัติเหตุตอนเข็นรถเข็นฟืนอะแล้วก็สะดุดล้มหลายปีก่อน แต่ไม่ได้เบี้ยยังชีพคนพิการไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเพราะไม่มีเงินไปเปิดบัญชีธนาคาร ครับอ๋อ
คือก่อนที่จะไปลงทะเบียนได้เนี่ยต้องมีบัญชีธนาคารด้วย เดี๋ยวนี้ไปเปิดบัญชีก็ไม่ใช่ถูกนะ ถูก
ใช่ค่ะคุณยายแล้วคุณยายไปคุณยายก็อยู่ลำพังอะไม่รู้จะไปยังไงทำไม่ถูกอะคนแก่อะ อย่างน้อยก็ต้องสี่สาห้าร้อยอะใช่ไหม
ค่าเปิดบัญชีบัตร เอ ที เอ็ม อะไรพวกนี้ด้วย คุณยายก็เลยบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็จากคนที่ดูข่าวอะค่ะ ก็ให้ความช่วยเหลือไป ครับ
พิการให้คุณยายแล้วนะคะ คุณยายก็จะได้เงินเดือนละแปดร้อยบาทเริ่มตั้งแต่มกราคมปีหน้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นต้นไปนอกจากนี้ก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมที่ ครับ
อยู่อาศัยให้กับคุณยาย ส่วนบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่ง
รัฐตรวจสอบแล้วคุณยายขาวลงทะเบียนแล้วนะคะผ่านการอนุมัติ
เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ไม่รู้บัตรไปตกหล่นอยู่ไหนอะ เนี่ยเออจริง อ้าว
ไม่รู้บัตรไปตกหล่นอยู่ไหนตอนนี้ต้องมีการตรวจสอบให้คุณ
ยาย แล้วก็มีคนใจบุญบริจาคเยอะเลยค่ะตอนนี้มีเงินบริจาค
ไปสองแสนแปดหมื่นบาทแล้ว นายอำเภอจอมพระก็มอบหมายให้ผู้นำชุมชน
ช่วยกันดูแลเงินในบัญชีของคุณยายให้โปร่งใสใช้เงินตาม
ถูกประสงค์ที่คนใจบุญบริจาคไปคุณยายขาวก็เลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคนใจบุญทั่วประเทศที่ช่วยคุณยายโดยเฉพาะทาง
ไทยรัฐทีวีของเราก็ช่วยนำเสนอข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่องคุณ
ยายก็มีเงินและพอที่จะดูแลตัวเองได้มีเงินค่ารถไป
เยี่ยมลูกชายในเรือนจำชีวิตความเป็นอยู่ของคุณยายก็ดี

มากไทยรัฐทีวี ยายไม่มีค่ารถจะเดินทางไปเยี่ยมลูก ลูกยายเขามีปัญหามีเรื่องอะไรอยู่ที่อยุธยายายไม่มีปัญญาจะหาเงินได้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทั่วประเทศทุกๆประเทศเลยค่ะ ที่ช่วยเหลือยายทุกๆ
ประเทศทุกๆคนสาธุมีแต่ความสุขความเจริญทุกๆคนที่ช่วยยาย เราก็ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการสะท้อนปัญหาด้วยนะครับ

นี่คือหนึ่งในกรณีของคนจนที่อยากจะมีบัตรคนจนมีบัตร
สวัสดิการแห่งรัฐแต่ว่าเขามีปัญหาเรื่องการไปเปิดบัญชี
ธนาคาร เอามีอีกที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดเลยนะครับท่านผู้ชม

คุณยายบัวขันมาศรีดาอายุหกสิบเจ็ดปีกับนายเทพพรเชื้อบุญมีอายุ
ปีเป็นสองแม่ลูกแม่ลูกคู่นี้เนี่ยถูกเพื่อนบ้านเผาบ้านจน
วอดหมดเลย ตอนนี้ไปอาศัยอยู่ในกระท่อมมุงสังกษีหลังเก่าอยู่
ทางวัด ที่ทางวัดเมตตาสร้างให้อาศัยอยู่อยู่หลังเมนเผาศพ
ครับ แล้วก็ให้คอยดูแลจัดเก็บทำความสะอาดเก็บกระดูกที่
เมนเผาศพด้วยเวลาชาวบ้านเอาศพมาเผาศพ
นางบัวขันบอกว่าทุกวันนี้อยู่กับลูกชายซึ่งลูกชายสติ
ไม่ค่อยสมประกอบนะฮะลูกชายอายุสี่สิบเอ็ดแล้วตัวเองอายุหกสิบเจ็ดราย
ได้ก็มาจากชาวบ้านที่เอาศพมาเผาที่วัดนี่แหละศพนึงเขาก็
ให้ครั้งละสองร้อยสามร้อยบาทบ้างเดือนหนึ่งมีรายได้ไม่ถึงพันบาท
เดือนไม่ได้เลยก็มีแต่โชคดีที่ตัวเองมีเบี้ยยังชีพ
ผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาท โดยจะมีผู้ใหญ่บ้านเอามาให้ทุก
เดือนแต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เพราะ ไม่รู้
ว่าเขาต้องไปทำแบบไหนอะไรยังไงไม่มีใครบอก เพิ่งมารู้

อืม ได้เงินหกร้อยแค่นั้นเองไม่ได้สักอย่างหรอก เงินผู้สูงอายุ เงินหกร้อยนี่คือเงินอะไร
นั่นแหละ ส่วนในเงินบัตรสวัสดิการนี่รู้เรื่องไหม ไม่ไม่รู้
เลยไม่มีใครมาบอกเลย ไม่มีใครมาบอกไม่มีแต่ขี่รถมอเตอร์ไซค์
มาส่งแค่เงินหกร้อยแล้วก็ไปเลยไม่ได้คุยอะไรกันเลยไม่รู้เรื่องรู้อะไร

น่าเห็นใจนะ ส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะในแหนงอำพุษา
อายุเจ็ดสิบเก้าเป็นชาวบ้านตำบลอูทองจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าคิวอยู่สองชั่วโมง
กรุงไทยสาขาอูทองริมถนนมาลัยแมน รออยู่สองชั่วโมง พอถึงคิว
ตัวเองกดไม่เป็น เจ็ดสิบเก้าแล้วว่า ก็เลยให้ผู้หญิงคนนึงที่ยืนอยู่ อ๋อ ครับ
ข้างหน้าอายุประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบปีช่วยหน่อยกดเงินให้หน่อย ผู้หญิง
คนนี้ก็ช่วยนะกดเงินให้แต่พอได้เงินห้าร้อยบาทที่รัฐบาล
ให้ในช่วงปลายปีนะของขวัญปีใหม่เนี่ยก็เอาเงินห้าร้อยบาทแล้วเชิด
หนีไปเลยอะอ๋อเหรอโอ้สงสารอะห้าร้อยเข้าไปเลยใช่ช่วยเขากดเงินแล้วเอาเงิน
เขาไปเลยอะ คุณตาก็บอกว่าโอ้โหทำยังไงอะไปแจ้งความกับร้อยตำรวจ
คำรองสารวัตรสอบสวนสภ.อู่ทอง ก็เนี่ยทางรองสารวัตรบอกว่าสงสารคุณตาแก่มากแล้วไม่มีงานทำเงินห้าร้อยคือมีความหมายกับคุณตามากนะ ทางรองสารวัตรน่ารักมากนะ เอาเงินส่วนตัวห้าร้อยบาทให้คุณตาไปเลย ครับ

ก็ ให้การว่าถูก หญิงวัยกลางคนเนี่ย ไปกดเงินแล้วก็เอาเงินของแกไปแล้วก็ ลุงเนี่ยก็ไม่ได้เงินผมก็เกิดความสงสารว่าเงินจำนวนห้าร้อยบาทเนี่ยถ้าหากว่าคนบางคนเขาเขาเขามีเขาก็ไม่ไม่เป็นไรแต่สำหรับคนที่ไม่มีเนี่ยมันอาจจะมีความสำคัญสำหรับเขามากเพราะว่าเขาจะต้องใช้จ่ายภายในครัวเรือนอีกเยอะ การที่เราจะช่วยเหลือใครสักคนหรือเราเราจะทำบุญนะถ้าเรา
คนร้ายก็กล้าทำกับคุณตาดูสิ

ตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดของทางธนาคารนะคะ
ก็นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ

ในกระทรวงการคลังเลยบอกว่าเดี๋ยวประเมินนะเรื่องของบัตรคนจนเนี่ยสิบเจ็ดธันวาคมนี้ว่ามีข้อบกพร่องอะไรตรงไหนหรือเปล่า
เดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีการลงทะเบียนไม่ได้ลงทะเบียนดูแค่ประวัติของคนคนเดียวนะ
เดี๋ยวดูทั้งครอบครัวด้วยว่าคุณจน จริงไหม ใช่
จนไม่จริงแล้วไปทำบัตรเนี่ยนายกก็บอกว่าจัดการให้หมด

บางคนมีรายได้แต่ก็ไม่ได้ใช้บัญชีตัวเองไม่ได้ใช้ชื่อตัวเองรับเลย

ก็เสมือนไม่มีรายได้แล้วก็ไปลงทะเบียนแล้วก็ได้เงินจากสวัสดิการแห่งรัฐเงินคนจนอะไรเข้ามาอีก

คุณก็จะจนตลอดไปเพราะคุณทำในสิ่งที่ไม่ซื่อ